ซึ่งเช้าวันนี้ค่ะก็มีการสัมมนาของทางหอการค้าทั่วประเทศนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไลท์อยู่ที่การกล่าวสุนทรพจน์เปิดงานสัมมนาหัวข้อนวัตกรรมทำจริงสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นั่นเอง
เป็นการประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการทำการค้าในอนาคตนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณมาซีรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
การประชุมหอการค้าทั่วประเทศได้เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
โดยมีเหล่านักธุรกิจนะคะทยอยเดินทางมาร่วมฟังการปรัฐกถานะคะ
ในหัวข้อนวัตกรรมทำจริงสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการกำหนดทิศทางการทำธุรกิจในอนาคตค่ะ
บรรดานักธุรกิจสมาชิกหอการค้าไทยทั่วประเทศทยอยเดินทางเข้าสู่เวทีการสัมมนา
นวัตกรรมทำจริงสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์
โดยนายอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทย
ถ่ายทอดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสร้างธุรกิจนะคะ
ให้สามารถนำนวัตกรรมมาสู่การปฏิบัติจริงสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ปัญหาของการเดินหน้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ คือความไม่พร้อมค่ะ
การไม่เท่ากันในการเข้าถึงนวัตกรรมการไม่มีข้อมูลในระบบ
โดยนักธุรกิจไทยนะคะมีจำนวน สองล้านแปดแสน ราย เข้าระบบเพียง เจ็ดแสน ราย
ดังนั้นหากสามารถนำจำนวนนี้เข้าระบบอย่างเป็นทางการได้
อย่างเช่นการเป็นสมาชิกหอการค้าไทยนะคะ
ก็จะทำให้ทราบสิทธิประโยชน์ในด้านการค้าต่างๆ
อย่างเช่นการสื่อสารจากรัฐสู่ผู้ประกอบการก็จะง่ายมากขึ้นค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็ยัง
มันมันความเขาเรียกว่าความพร้อมไม่เท่ากันนะฮะ
บางคนเนี่ยไม่ได้นำเครื่องมือเครื่องไม้มาใช้เลย
บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีข้อมูลข่าวสารนะฮะ
แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าระบบซะด้วยซ้ำไป
คือผู้ประกอบการอย่างเช่นว่าสองล้านแปดเนี่ย
เข้าระบบเพียงแค่หก เจ็ดแสนรายเองนะครับ
ในช่วงบ่ายนะคะจะแบ่งกลุ่มนักธุรกิจชั้นนำ

ระดมสมองสัมมนาเชิงปฏิบัติการ

กลุ่มประเทศเพื่อนบ้านที่มีอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับสูง

ซึ่งกลุ่มประเทศนี้มีนโยบายที่เปิดกว้าง
รับการลงทุนจากต่างประเทศ
กลุ่มที่สององค์กรที่ประสบความสำเร็จในภาวะเศรษฐกิจยุคใหม่ค่ะ
เรียนรู้ปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จในยุคแห่งนวัตกรรม
และกลุ่มที่สามค่ะการสร้างเศรษฐกิจจากนวัตกรรม
เน้นการนำเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่เป็นที่ยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก
มาพัฒนาบุคลากรการบริการและด้านสินค้า
เพื่อสร้างมูลค่าและทำให้เกิดการจ้างงาน
ซึ่งทั้งหมดนะคะจะเข้าสู่กระบวนการย่อยเป็นองค์ความรู้ค่ะ
ระดมปัญหาในแต่ละเรื่อง โดยจะมีศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าคอยให้คำแนะนำ
สัมมนาเชิงปฏิบัติการในช่วงบ่ายนะคะจะมีการระดมสมองรวมกว่าสามชั่วโมงค่ะ
ซึ่งจะนำองค์ความรู้ตรงนี้นำเสนอให้แก่รัฐบาลในการพัฒนาประเทศสู่นวัตกรรม สี่จุดศูนย์ ต่อไป
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ